ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรื่องของนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอชื่อกันในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ค่ะเป็นหนึ่งในสามนะแต่คุณอุ้งอิงก็บอกว่า
ถ้าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลได้เสนอชื่อนายก จะเสนอคุณเศรษฐาก่อนเลย
ใช่ค่ะก็จากประเด็นที่คุณอุ้งอิงให้สัมภาษณ์แล้วค่ะ
ทุกสายตาก็เลยต้องจับจ้องไปที่คุณเศรษฐานะวันนี้
เพื่อไทยก็เหมือนกับรอก้าวไกลส่งสัญญาณมาเท่านั้น
คุณหมอชนน่านบอกถ้าส่งก็ต้องได้นายกนะ
ต้องเอาให้ชัวร์ด้วยนะครับต้องประเมินทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนี้ผู้สื่อข่าวถามคุณเศรษฐานะครับ
คุณเศรษฐาบอกว่าพักเพื่อไทยก็หารือร่วมกัน
เกี่ยวกับความชัดเจนในการจะส่งชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย
ซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าจะเป็นชื่อตัวคุณเศรษฐาหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบ
ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารพรรค
มันจะเป็นอุปสรรคต่อการโหวตให้กับนายกของพักเพื่อไทยหรือไม่
การจัดตั้งรัฐบาลจะมีปัญหาหรือเปล่า
คุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวต้องให้ทีมเจรจาของแต่ละพักไปหารือกันก่อน
ที่มีเจตนารมณ์ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
เชื่อว่าแปดพักนี้ความสัมพันธ์ยังเหนียวแน่น
ส่วนโอกาสที่จะมีพักร่วมรัฐบาลพักที่เก้าพักที่สิบ
เข้ามาเติมเสียงมากขึ้นหรือไม่ถ้าเกิดเพื่อไทยมาเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกล
คุณเศรษฐาบอกว่าเบื้องต้นก่อนอื่นต้องให้เกียรติแปดพักร่วมก่อนนะครับ
ปัจจุบันก็ถือว่ามีเสียงเยอะอยู่แล้วนะฮะสามร้อยสิบสองเสียง
แต่คงต้องมาคุยกันก่อนว่าถึงเวลาจริงเนี่ยจะเอาอย่างไร
แต่คุณเศรษฐาบอกว่ายอมรับนะครับว่าการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกล
เป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรี
หากเพื่อไทยได้มีโอกาสในการเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
มีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
ก็คงจะต้องเอาให้ชัดเจนว่าพักที่จะ เสนอ หรือว่ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ต้องไม่มีเรื่องการแก้ไขหรือไม่ต้องยกเลิกไปเลย
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่มีไม่เช่นนั้นคงไม่ได้เสียงสนับสนุนจากสว
หรือว่าหลายพักการเมืองในการโหวตเลือกนายกแน่

พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ใน
ในการแก้ไขหรือการยกเลิกนะครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นจะไม่ได้รับการ
สนับสนุนจากทั้งสวแล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที
คณิตศาสตร์มันค่อนข้างที่จะพื้นฐานมากๆเลยนะครับ
นับดูก็รู้นะครับว่าเรื่องอะไรเป็นอะไร
ทีนี้เขาก็พูดกันไปถึงสูตรที่ว่าถ้าเกิดแหมมันยังมีปัญหาจริงเนี่ย
เพื่อไทยต้องผลักก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า

เพื่อให้ทางฝั่งสวเขาโหวตให้เป็นนายกนะ
หรือยังไงหรือจะหรือจะจับมือกันไปจนสุดทางเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน
ทีนี้ติดล็อกเลยนะฮะอีกฝั่งหนึ่งมีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ไม่ได้อยู่ดี
คุณเศรษฐาบอกว่าณขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า
ถ้าในส่วนของก้าวไกลเนี่ยคำว่าสุดทางเนี่ยมันคืออะไร
สุดทางคือพักก้าวไกลไม่สามารถเสนอนายกรัฐมนตรีได้แล้วใช่หรือไม่
ถ้าเกิดณขณะนี้เนี่ยนี่คือสุดทางหรือยัง
ก็ต้องให้คณะเจรจาทั้งสองพักเนี่ยไปคุยกันว่ามันสุดทางหรือยัง
สำหรับก้าวไกลในขณะนี้ เมื่อสุดทางแล้วก็ต้องไปพิจารณาต่อว่า
พักอันดับสองเนี่ยจะยังรวมกันอยู่ได้หรือเปล่า
ซีกนี้ก็ถือว่ายังมีอุดมการร่วมกันอยู่
คำถามที่ว่าถ้าโหวตเลือกนายกนะ แล้วไปต่อไม่ได้
เพราะเสียงในสภาส่วนใหญ่ว่ามองว่ายังมีก้าวไกลอยู่ในรัฐบาลตรงตรงซีกนี้เนี่ย

มันก็ต้องไปดูคณิตศาสตร์เบื้องต้นไปนับคำนวณดูนะ

ก็ต้องไปหามาเติมอีกเยอะเลยนะฮะคณิตศาสตร์เบื้องต้นมันมันจะคืออะไรแบบไหนอย่างไรเนี่ย
เป็นนายกโดยไม่มีก้าวไกลใช่ไหมคุณเศรษฐาบอกโอ้โหไม่ใช่นะ
ยังไม่ถึงขั้นนั้น ไอ้กระแสข่าวลือที่ว่าอาจจะมีลุงไม่มีลุงเข้ามาแบบไหนยังไง
เนี่ยเดี๋ยวลองฟังคุณเศรษฐานะครับ
เดี๋ยวต้องให้ต้องให้ทางทางตัวแทนเจรจาไปเจรจากันนะครับแต่ว่า ทิศทางมาก็อาจจะเป็นไปที่ทางนั้นนะครับ
ก็ต้องมาพูดคุยกัน ปัจจุบันนี้เราก็ยังมีข้อตกลงกันระหว่างแปดพรรคอยู่นะครับ
ก็ต้องพูดคุยกันแล้วต้องให้เกียรติทั้งแปดพรรคที่ร่วมเจตนารมณ์กันมานะครับ

แล้วถ้าถึงวันนั้นนะครับตามคณิตศาสตร์เบื้องต้นที่คุณเศรษฐาว่าเนี่ยคุณเศรษฐาก็จะทำตามกรรมการบริหารพรรคยอมเป็น นายกโดยที่ไม่มีก้าวไกลใช่ไหมครับ อุ้ยยังไม่อย่าไป
จุดแรกที่ผมบอกคือแปดพรรคต้องตกลงกันได้ก่อนว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะครับ
แล้วถ้าเกิดมีมติออกมานะครับ
ได้เป็นแก่นำก็ต้องประชุมกรรมการบริหารก่อน
นะครับกรรมการบริหารก็ต้องเลือกหนึ่งในสามแคนดิเดตนายก
นะครับแล้วถ้าเกิดไปถึงจุดนั้นก็ค่อยว่ากันเป็นสเต็ป

นะครับเสาร์อาทิตย์ไปพักผ่อนกันก่อนให้สบาย
ขั้วรัฐบาลที่ต้องไปเติมเสียงกันเนี่ย

นักข่าวเลยบอกลุงป้อมลุงป้อมประวิตร

เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นก่อนขึ้นไปประชุมกรรมการบริหารพักนะฮะ
ถ้าฟังจากคุณหมอชนน่านที่ออกมาบอกเมื่อเย็นก็คือเดี๋ยวยี่สิบห้ากรกฎาคม

ช่วงนั้นแหละถึงจะเคาะให้ว่าถ้าเพื่อไทยได้เสนอชื่อนายกเนี่ย

คุณเศรษฐาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ไปพักผ่อนกันก่อน
หมายถึงคนตามข่าวให้ไปพักกันก่อนอย่าเพิ่งเครียด